คล้ายกันเลยค่ะก็คือเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นตีกัน
คือเหตุการณ์นี้คนในพื้นที่เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญคือเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
หมู่บ้านเนี้ยเขาจัดงานมีหมอลำซิ่งอ่า
วัยรุ่นต่างหมู่บ้านบอกว่าก็อยากจะมาดูหมอลำซิ่ง
พอมาดูในพื้นที่เขาก็ตีกันแต่ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มก่อน

จับมันอย่าเขา จับมันเลยจับเลย
มและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยค่ะ
คนที่โพสต์เขาบอกว่าคือวัยรุ่นยกพวกตีกันมันก็แย่แล้ว
ครับแต่ที่แย่ยิ่งกว่าก็คือ
วัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยทำร้ายร่างกายแม้กระทั่งเด็ก
เด็กผู้หญิงเจ็ดแปดขวบอะ คนแก่ อ่า โอ้โห
ก็โดนทำร้ายไปด้วย เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ครบสูตรเลยเหรอ
บ้านหนองมะแซวอำเภอเมืองอำนาจเจริญที่บ้านหนองมะแซวเขาจัดงาน
แต่มีวัยรุ่นมาจากบ้านหนองหินคนละหมู่บ้านอำเภอเดียวกัน มางานในบ้านหนองมะแซวแล้วก็มาตีกัน
คือคนที่โพสต์คลิปเขาบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่มาจากบ้านหนองหินเนี่ย
ชอบหาเรื่องทุกงาน แต่จากคลิปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าคนที่ไปกระโดดเตะคนแก่อะไรเนี่ยนะคือเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาว
แล้วคนต้นเรื่องจริงเนี่ยเป็นผู้ชายรูปร่างทวมก็คือเป็นคนอ้วนหน่อย
ใส่เสื้อแขนยาวสีเทาย้อมผมสีทองอืมชายอ้วนผมทองอะ
เริ่มก่อนคือเอาหินก้อนใหญ่ที่วางอยู่แถวนั้นไปทุบหัวคนแก่ ครับ
เพราะคนแก่คนนี้เหมือนกลับไปไล่ว่าเออไม่ต้องมาหรอกกลับไปเถอะไม่ต้องมาดู
หมอลำในพื้นที่หรอกเดี๋ยวตีกันก็เลยโมโหเอาหินไปทุบหัวเขา
พวกนี้เหมือนกับพวกตัวป่วนหัวโจกใช่คนแก่เห็นก็เออกลับไปเถอะ มัน
มันโกรธมันเอาหินทุบหัวคนแก่ทีเนี้ยพอเริ่มปุ๊บเนี่ย
ไอ้ชายเสื้อสีขาวก็มาเลยอืมมาลุมมาร่วมมาช่วยเขาครับ
แล้วคนในพื้นที่เขาก็เลยไปช่วยกันจับแยกก็เลยกลายเป็นมาลุมมาตุ้มอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
อ่า หลังจากมีการโพสต์คลิปนี้นะคะก็มีวัยรุ่นเข้าไปตอบ อืม
เข้าไปตอบคลิปเข้าไปโพสต์คลิปบอกว่าเดี๋ยวจะมีการทำร้ายคนในบ้านหนองมะแซวนะ
ที่เอาคลิปนี้มาเปิดเผยไปขู่เขาด้วย ไปขู่เขาเลยเหรอ
ขู่เขาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคนที่เนี่ยในบ้านหนองมะแซวเจ้าของพื้นที่เนี่ย
เอาคลิปเนี้ยมาโพสต์เนี่ยเดี๋ยวโดนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหนองมะแซว อืม
ไปคุยกับนางสาวดาวประกายแก้วมงคลอายุยี่สิบสามคนนี้เป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายต่างถิ่นทำร้ายที่อยู่ในคลิปนะ
ครับเธอก็บอกว่าเธอก็รักษาตัวด้วยการย่างไฟแบบชาวบ้านอะ
อืมตอนนี้รักษาตัวอยู่แล้วก็มีนางทุนมีแก้วมงคล
แม่ของนางสาวดาวประกาย คุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาว
ที่เอาตัวไปบังผู้ชายคนนึงที่ถูกทำร้ายล้มลงอะค่ะ
แล้วแม่เองก็ถูกทำร้ายด้วยนะคือครอบครัวนี้ถูกทำร้ายสาม
สามคนแม่ลูกสาวลูกชาย แล้วก็พาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่เกิดเหตุ อืม
ถนนกลางหมู่บ้านเลยเป็นจุดที่ตั้งเวทีหมอลำ
เหตุการณ์นี้คนเจ็บสี่ห้าคนนะคะบางคนยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญแล้วผู้เสียหายเข้าไปลงบันทึก
แจ้งความเอาไว้แล้วแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านเอาไว้แล้วด้วย
นางสาวดาวประกายเล่าให้ฟังแบบนี้เมื่อวานช่วงบ่ายมีงานเลี้ยง
เป็นงานบายสีสู่ขวัญวัยรุ่นที่จะไปเกณฑ์ทหารอืม
เขาก็เลยจ้างหมอลำซิ่งมาฉลองในงาน ตัวเธอกับครอบครัวไปขายของที่งาน
ตอนนั้นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันก็เลยเป็นห่วงพี่ชายว่าจะถูกรุมทำร้าย
ก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุไปตามพี่ชายกลับบ้าน
แต่พอไปถึงก็เห็นว่าพี่ชายถูกรุมทำร้ายอยู่พอดีครับ
นอนกองอยู่กับพื้นแล้วแม่เนี่ยไปห้ามเอาตัวไปบังไปห้าม
ทีนี้เลยถูกทำร้ายทั้งแม่ทั้งพี่ชายเลยนะ
ตัวเองเข้าไปช่วยก็ถูกวัยรุ่นผู้ชายต่อยหน้า
ตัวเองเป็นผู้หญิงนะ ถูกวัยรุ่นต่อยหน้าค่ะ โอ้โห ครับ
มื้อนั้นก็ยืนอยู่กับพี่ชายค่ะ แล้วก็แม่แล้วก็หลาน อืม
หนูตีเพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแม่หนูเฮ็ดอ้ายเฮ็ดหลาน
ส่วนคุณแม่ทุนมีเนี่ยนะคะก็บอกว่า

วัยรุ่นต่างหมู่บ้านกลุ่มนี้มา

ออกตามหาพอไปถึงลูกชายก็ถูกทำร้ายจริงอะนอนกองอยู่กับพื้น
แม่เข้าไปห้ามเข้าไปช่วยเข้าไปกอดลูกเอาไว้อะนะคะแต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังรุมกระทืบอะ
ขนาดแม่ไปกอดไปป้องเอาไว้อยู่นะยังรุมกระทืบต่อจนคนต้องมาช่วยมาแยกออกอะค่ะ
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าลูกสาวเข้าไปตามหาทั้งแม่ทั้งพี่ชายลูกสาวก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
แล้วก็มีวัยรุ่นอีกหลายคนรวมไปถึงคนแก่ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
แต่จากในคลิปเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุมาทำร้ายเขาทั้งเด็กทั้งผู้หญิงนะทั้งคนแก่เนี่ยนะมันชัดเหลือเกินว่าเป็นใคร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปถามหน่อยนะครับวันนี้ไปเจอ
แม่ของวัยรุ่นที่ย้อมผมสีทองครับท่านผู้ชมครับ นางสนทยาบุญ
ซึ่งเธอเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้
ฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปถามมาเลย
บอกโอ้โหแม่เนี่ยในคลิปเนี่ยลูกแม่ไปอย่างนี้เลยเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอ้โหมาป่วนทุกทีทำร้ายไม่เว้นแม้แต่เด็กผู้หญิงคนแก่เนี่ย
นางสนทยาบอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยที่ย้อมผมสีทอง

ที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านหนองมะแซว
เคยมาทำร้ายคนในหมู่บ้านหนองหิน

แต่ทางฝั่งของบ้านหนองหินก็ไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีนะค่ะ
เพียงแต่บอกว่าเออเดี๋ยวจะแก้แค้นเอาคืนกัน
อะไรแบบนี้มันก็บอกกันไปบอกกันมา
เธอก็เป็นห่วงลูกชายอยู่ว่าจะถูกทำร้าย
กระทั่งเมื่อวานนี้คนในหมู่บ้านหนองมะแซว
จัดงานบายสีสู่ขวัญให้กับวัยรุ่นที่จะไปเกณฑ์ทหาร
เธอยังห้ามลูกชายบอกว่าอย่าไปนะ
อย่าไปเที่ยวอย่าไปที่งานนั้น
เพราะว่ามันเป็นงานของหมู่บ้านคู่กรณี
แต่ลูกชายไม่เชื่อยังไป

เพราะอยากดูหมอลำซิ่ง อืม ตามภาษาเด็กมสอง ค่ะ
แม่บอกว่าพอลูกชายไปถึงลูกชายก็ไปเต้นในงาน
เต้นอยู่ถูกวัยรุ่นหมู่บ้านหนองมะแซวมารุมทำร้ายก่อน
แล้วรุ่นพี่ที่ไปด้วยคือคนที่ไปกระโดดถีบเขาอะ
ก็เลยเข้าไปช่วย ที่ต้องไปกระโดดถีบเขาเนี่ย
เพราะต้องเข้าไปช่วย แล้วหลังจากนั้นลูกเธอกับรุ่นพี่
ก็ถูกชาวบ้านหนองมะแซวทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่นั่นแหละมารุมลูก
ลูกชายกับรุ่นพี่ก็ต้องป้องกันตัว
คือถูกเขารุมทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่นำมารุมเขา
เขาถึงต้องป้องกันตัวหลังเกิดเหตุลูกชายกับรุ่นพี่ก็บาดเจ็บ
ยืนยันว่าที่มันเกิดการเอาคลิปไปโพสต์เนี่ย
เพราะลูกชายของเธอมีปัญหากับคนถ่ายคลิปมาก่อน
พอเกิดเรื่องปุ๊บก็ถ่ายคลิปแล้วเอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียล
ทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดว่าลูกชายเธอเป็นคนหาเรื่องก่อน ค่ะ ว่ามีเรื่องกันอยู่แล้วว่าต้องไปแม่ก็บอกอยู่ มันก็ว่าเขาเหตุก่อน
ไปผิดกันมาอยู่นี่ก็บ่เคยเอาเลี้ยงมันก็เก็บมาคือกัน อีแม่งิ่งนั่นแหละมันโตเก่ง ไปเที่ยวก้อนนี่คือกัน ยังไงแม่
ว่าอย่างนี้นะ อืม ก็ก็แม่เขาว่าอย่างเงี้ย ก็อาจจะฟังลูกมาลูกเขาบอกว่าอย่างเงี้ยก็แม่เขาก็บอกว่าเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาระหว่างสองหมู่บ้าน

ทางนายกัลยาบุญกันกำนันตำบลหนองมะแซวบอกว่าตอนนี้กำลังหารือกับผู้ใหญ่บ้านของทั้งสองหมู่บ้าน
แล้วก็อบตหนองมะแซวด้วยเพื่อหาทางป้องกันไม่ให้วัยรุ่นสองหมู่บ้านมาทะเลาะวิวาดกันอีกนะครับ
ขณะที่ทางตำรวจนะครับพันตำรวจโทเทวราชเอื้อวงประเสริฐรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองอำนาจเจริญบอกว่า
คดีนี้ตามที่เห็นในคลิปยังไม่มีใครมาแจ้งความกันนะ
เขาไปแจ้งที่ผู้ใหญ่บ้าน แต่ยังไม่ได้มาแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจเห็นคลิปแล้วเดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหลายมาดำเนินคดีซึ่งไม่ยากเพราะเห็นคลิปชัดเจนแล้วก็ เป็นคนในหมู่บ้านอยู่ในพื้นที่กันนั่นแหละ อืม ค่ะ